คดีนี้เป็นคดีที่เด็กแว้นเขาจับกลุ่มกันไปขี่รถจักรยานยนต์เที่ยวช่วงกลางคืน
แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะไปติดไฟแดงไปเจอคนที่เขาใช้รถใช้ถนนตามปกติเนี่ยเขามากันสองคน
รุมทำร้ายเขาค่ะหนึ่งคนหนีทันแต่อีกหนึ่งคนสลบเหมือดกลางถนนเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แล้วนะคะไม่อยากให้ภาพลักษณ์ของเมืองโคราชเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนค่ะ
นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ค่ะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่าไปนี่นะคะ
เขาในภาพจะเป็นกลุ่มเด็กแว้นประมาณห้าสิบคัน
ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนเที่ยวไป
เสียงดังในตัวเมืองโคราชเนี่ยโดยขณะที่จอดติดสัญญาณไฟแดงบริเวณสี่แยกปีกาซัส
มีกลุ่มวัยรุ่นโตเถียงกันสักพัก
จากนั้นวัยรุ่นประมาณสิบคนปรีเข้าไปรุมเตะรุมต่อยวัยรุ่นสองคน
มอเตอร์ไซค์ล้มเลยนะคะคนซ้อนเนี่ยวิ่งหนีไปได้
ส่วนคนขี่ถูกกลุ่มชายนับสิบคน
เขาบอกประเคนแข้งแทงเข่าแจกหมัดสลบเหมือดคาถนน
อาการค่อนข้างสาหัส มาครบนะคะส่วนผู้ก่อเหตุทั้งหมด มาครบอะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วขึ้นรถจักรยานยนต์ตัวเอง
แล้วก็ขี่หลบหนีไปในความมืดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งล่าสุดคดีนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกเชนเสตะปุตตะ
ผู้กำกับการสพนครราชศรีมาและชุดสืบสวน
นำตัวผู้บาดเจ็บนายวัชิรพงศ์ศรียงพะเนาอายุสิบเก้าปี
และอีกหนึ่งคนในชานรงค์งามดีขุนทศอายุสิบแปดปี
มาสอบถามมาพูดคุยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยมีญาติผู้บาดเจ็บมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
นายวัชิรพงศ์ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บที่เจ็บมากที่สุดเนี่ยนะคะ
สลบเหมือดเนี่ยเขาบอกว่าคืนวันเกิดเหตุไปเที่ยวกับเพื่อนมา
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านด้วยรถจักรยานยนต์ตามปกติมาติดไฟแดงอยู่นี่แหละ
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
ล้อมไว้เยอะแยะเลยติดไฟแดงด้วยกันนั่นแหละ อ๋อ ครับ
แล้วก็มีหนึ่งในผู้ก่อเหตุตะโกนถามว่าบ้านมึงอยู่ไหน
ถามแบบนี้หลังจากนั้นเอาหมวกกระน็อกมาตีหัวเขา
แล้วก็ตีคนที่ซ้อนท้ายด้วยคือตีเขาทั้งสองคนเขามากันสองคน
จากนั้นตนก็โดนรุมจนโดนรุมทำร้ายจนสลบ
หมายถึงคุณวัชริพงศ์สลบเลยแล้วเพื่อนเป็นคนพาไปพักฟื้น
ดูอาการที่บ้านนะคะฟังเสียงคุณวัชรพงศ์ค่ะ

คนนี้นะครับได้ทันตอบไหม ไม่ได้ครับ
อยากรู้เขาทำเพื่ออะไร ครับ เราก็ไม่รู้จักกัน
อยากรู้เขาทำเพื่ออะไร อ่า นั่นสิฮะ ก็

ผู้กำกับการสพนครราชศรีมาเปิดเผยว่าหลังจากนี้
จะดำเนินมาตรการกับวัยรุ่นที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย

เจ้าหน้าที่จะดำเนินการจับกลุ่มอย่างเฉียบขาดหลังจากนี้ไป
จะนำตัวบุคคลที่อยู่ในคลิปทั้งหมดมาดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายค่ะ
สุดท้ายจับมาก็อ้างว่าคึกขนองมาเป็นกลุ่มไงมากับเพื่อนนะก็แบบห้าวหน่อย